ดูเหตุการณ์นี้ค่ะมีหญิงสาวอายุยี่สิบนะคะ
ร้องขอความเป็นธรรมมาบอกว่าถูกญาติของฝั่งพ่อเลี้ยง
มารุมทำร้ายร่างกายมากันสิบสองคนอ่ามาทำร้ายเขาคนเดียวครับ
คนนี้เป็นผู้หญิงสัก๑๑เป็นสาวประเภท๒คนหนึ่ง
รุมทำร้ายร่างกายเขาแล้วเขาแจ้งความเอาไว้แล้วตั้งเดือนนึง
แต่คดียังเงียบอยู่ยังไม่มีความคืบหน้าก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านหน้าโรงเรียนไซใหญ่
ทีมข่าวได้รับการติดต่อจากนางสาวกันติชาต้ออาสาหรือแอ๋มอายุยี่สิบปีค่ะ
บอกว่าอยากจะร้องขอความเป็นธรรม ถูกผู้หญิงและสาวประเภทสองรวมแล้วสิบสองคนเนี่ยนะมารุมทำร้ายเธอเพียงคนเดียว จนเธอได้รับบาดเจ็บ ครับ
ค่ะเธอก็ให้ดูภาพมีบาดแผลจากรอยเล็บควรรอยฟกช้ำตามหน้าตามแขนตามขา เธอบอกว่าคนที่มาทำร้ายเธอทั้งหมดเนี่ยนะคะเป็นญาติทางฝั่งพ่อเลี้ยง
ไม่ชอบเธอไม่ชอบแม่เธอแล้วก็แม่กับพ่อเลี้ยงมีปัญหากันมาสักระยะหนึ่งแล้ว
ทำให้พ่อใช้โอกาสนี้มายั่วยุแม่ จนแม่ตัดสินใจเลิกกับพ่อเลี้ยง
แล้วก็พาลูกกลับไปอยู่บ้านพยายามไม่ตอบโต้อะไร
ฝ่ายพ่อเลี้ยงก็ยังได้ใจรุนแรงมากขึ้นเรื่อย
เคยนำเบอร์โทรศัพท์ของเธอไปโพสต์ว่าเธอเป็นหญิงขายบริการ
แล้วก็ข่มขู่ให้กลัว จนสิบสองกุมภาพันธ์เธอไปแจ้งความเรื่องที่ถูกหมิ่นประมาทและถูกข่มขู่นะคะ
พอไปแจ้งความเท่านั้นแหละก็เลยบุกกันเข้ามาเลย
ผู้หญิงสิบเอ็ดสาวประเภทสองอีกคนนึงรวมแล้วสิบสองคนมาที่หน้าร้านขายน้ำ
หน้าโรงเรียนวัดไซใหญ่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็มาตะโกนด่า
มากล่าวหาว่าเธอไปแย่งสามี เพื่อไม่ให้คนนอกมาช่วยอะค่ะ อืม
อ้างว่าเนี่ยมาแย่งสามีเขาแล้วก็รุมทำร้ายคนนอกเห็นก็เลยไม่กล้าช่วย
ก็เลยถูกโอ้โหถูกตบถูกกระทืบ
แล้วที่สำคัญก็คือคนร้ายทั้งสิบสองคนเนี่ยนะ

เน้นทำร้ายร่างกายเธอคือเน้นที่หัว

ตำรวจจราจรที่ผ่านมามาเห็น

หลังถูกทำร้ายเธอไปแจ้งความเอาไว้นะคะ
แต่ตำรวจรับแจ้งความในข้อหาทะเลาะวิวาส
ไม่ได้รับแจ้งข้อหาพยายามฆ่า

ทนายความส่วนตัวไปตามความคืบหน้าของคดีตำรวจบอกว่า
ก็สรุปสำนวนคดีไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ใบรับรองแพทย์
คิดว่าตำรวจควรจะต้องได้รับใบรับรองแพทย์
ก่อนที่จะสรุปสำนวนคดีไหมแล้วก็เนี่ยผ่านมาเป็นเดือนแล้ว
ยังไม่เห็นมีความคืบหน้าอะไรแล้วไปไปมามาตำรวจบอกว่าก็ยอมความกันไปเถอะอืม
ฝ่ายคู่กรณีให้การว่า ตัวเธอไปหาเรื่องก่อน
แต่เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้หาเรื่องก่อนเลยเธอถูกทำร้ายจนปัสสาวะเป็นเลือดอะ
ในอะเธอก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมอันนี้คือเรื่องที่เธอร้องเรียนเข้ามานะคะ
คือเธอเนี่ยเป็นลูกติดแม่แม่ไป แต่งงานหรือว่าอยู่กินกับพ่อ
ก็ที่เป็นพ่อเลี้ยงใช่ซึ่งญาติทางฝั่งพ่อเลี้ยงไม่พอใจ
เธอบอกแบบนี้ ตามที่เธอบอกคือไม่พอใจเธอ
เราก็เลยส่งทีมข่าวไปตามความคืบหน้านะคะ
จากเรื่องราวที่เธอร้องเรียนเข้ามาก็ไปถามเรื่องนี้จากแอ๋มนะคะ
เธอก็บอกว่าที่ผ่านมาเธออยู่ย่านดินแดงค่ะ
กับพ่อเลี้ยงก็อยู่ด้วยกันประมาณสักสามปีเธอก็ย้ายมาอยู่ย่านไซน้อย
ที่ผ่านมาแม่เปิดร้านขายน้ำขายกาแฟก็จะมีปัญหากับญาติของพ่อเลี้ยงอะค่ะ
ชอบพูดจาเหน็บแนมเธอกับแม่แล้วก็มีปัญหาเรื่องของร้านขายน้ำขายกาแฟด้วย
เหมือนกับว่าร้านของแม่เธอเนี่ยขายดี
ขายดีกว่าญาติของพ่อเลี้ยงซึ่งก็ขายน้ำขายกาแฟเหมือนกัน อ๋อมีร้านแบบเดียวกัน
ก็เลยเกิดปัญหาอิจฉากันทะเลาะวิวาดกันเนี่ยค่ะ
อันนี้ตามที่เธอบอกนะ เพราะว่าเธอก็เหมือนกับ เธอบอกแบบนี้ค่ะ
คนมาอยู่ใหม่ เดี๋ยวเรามีข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งด้วยเรามีข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งด้วย
บอกว่าญาติของพ่อเลี้ยงเนี่ยยกพวกไปรุมถึงที่นนทบุรี
เธอไปแจ้งความกับตำรวจสพไซน้อย
แต่ตำรวจบอกว่ามันเป็นเรื่องภายในครอบครัวให้ไปเจรจาตกลงกันดีกว่าไหม

ทำไมเราทะเลาะกันคนเดียวแต่คุณแบบลุมแบบลุมด่าลุมอะไรอย่างนี้
คำว่าแย่งผัวชาวบ้านอะเขาก็ไม่อยากจะช่วยนะแต่เขาบอกหันหลังไปดูแบบกำลังกระทืบเราอยู่แล้วไม่เห็นตัวเราเลยนะคือล้อมวงสิบสองคนแล้วก็กระทืบแล้วคนนึงก็มีคนถ่ายคลิปเนี่ย
ไม่ได้ถ้าไม่ช่วยก็คงตายอะไรประมาณเนี้ย

แล้วน้องสาวเขามีแฟนเป็นทหาร

น้องสาวก็เลยโทรบอกพี่พี่มาหาหนูหน่อย
อยู่กับหนูหน่อยเนี่ยพวกมันมาดักรอหนู
เหมือนกับว่าเห็นทหารมันไม่กล้าเข้ามายุ่ง
กลัวว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรประมาณนี้คือ
ท้าทายไหมท้าทายไหมท้าทาย
ท้าทายแบบว่าเออทำไมมึงไม่ทำแม่ล่ะแม่ก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
เหมือนกับว่าเขาด่ามาว่าไหนกูอยากจะเจอมึงจริงอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
แม่กูก็อยู่ตรงนั้นอะมีเรื่องกับแม่กูแล้วทำไมไม่ทำแม่กูล่ะ
ตำรวจเขาเหมือนกับว่าจะให้ยอมความ

เขาบอกว่าหนูคดีนี้หนูเป็นญาติกันนะ
มันคุยกันได้ไหมไกลเกลี่ยกันได้ไหม

มาให้ได้ก่อนแล้วเราค่อยมาคุยเรื่องไก่เกลี่ยกัน อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่เธอให้ข้อมูลกับเรานะ ใช่ค่ะส่วนแม่
ของเธอค่ะแม่ของแอ๋มก็บอกว่าตลอดระยะเวลาสิบห้าปี
ที่อยู่ที่แฟลต์ดินแดงก็ถูกญาติของสามีใหม่พูดจาเหน็บแนมตลอดนะคะ
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ก็คาดว่าน่าจะเป็นเพราะร้านขายน้ำขายกาแฟของเธอ
ที่ขายดีกว่าญาติของฝ่ายสามีใหม่อะครับ
ก็เลยทำให้อีกฝ่ายอิจฉาตอนแรกก็มีผู้จาตอบโต้ไปบ้าง
แต่ช่วงหลังก็หยุดตอบโต้เพราะคิดว่าไม่มีอะไรดีขึ้น
แต่อีกฝ่ายนึงกลับไม่หยุด ตัวเธอก็อดทน
ลูกสาวมาถูกรุมทำร้ายตอนนี้สงสารลูกมาก
ที่ต้องมารับเคราะหกรรมแทนเธอ
สะเทือนใจมากเพราะว่าตั้งแต่รู้ว่าเขามาทำน้อง

ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้แม่นอนไม่หลับ
ไม่เคยนอนหลับเลยสักคืนเดียว

ว่าทำไมน้องจะต้องมาโดนแทนเราอะไรอย่างนี้
แต่แม่เป็นกระดูกเสื่อมกระดูกต้นคอเสื่อม
ถ้ามันเป็นแม่แม่คงตายไปแล้ว
เพราะว่ากระดูกก็คงหักอะไรอย่างนี้
อันนั้นเป็นแม่โดนซะเองแม่ตายชีวิตเดียวแต่น้องก็ไม่ต้องเจ็บอีก
เป็นเพราะว่าเราก็แข็งเขาก็แข็งกันหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้รู้แต่ว่าคนเราเสมอกันทุกคน
ไม่จำเป็นต้องมีใครอ่อนให้ใครเราคุยกันเราก็แค่น่าจะคุยกัน
ไม่จำเป็นจะต้องมานอบน้อมเสมอไปหรือว่าจะต้องอ่อนโยนเสมอไป
กับคนที่เรารู้ว่าเขาไม่ชอบเรา อ่าอันนี้ทางฝั่งของ แม่กับแอ๋ม
ใช่ค่ะ ทีนี้ฝั่งญาติของพ่อเลี้ยงที่ถูกกล่าวหา
เขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับนางสาววราพรสวงเกษมนะครับ
ที่เป็นคู่กรณีกับแอ๋มนะครับเปิดเผยกับทีมข่าวของเรา
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขบอกว่าเรื่องที่อีกฝ่ายออกมาให้ข่าวนั้น
ไม่เป็นความจริงเลยยืนยันว่าเธอและญาติญาติ
กับฝ่ายทางนางสาวแอ๋มเนี่ยนะ ต่างคนต่างอยู่ไม่เคยมีปัญหาอะไรต่อกัน
มันมามีปัญหาก็ต่อเมื่อล่าสุดเนี่ยแอ๋มไปโพสต์เฟซบุ๊กด่าเธอ
แม้ว่าจะเป็นการด่าแบบไม่เจาะจงแต่เธอก็รู้อืม
เธอก็เลยโพสต์เฟซบุ๊ก ด่ากลับไปบ้าง อีกฝ่ายก็ยังโพสต์ด่าอีก
แล้วก็ส่งข้อความมาท้าทายให้ไปเจอ เธอก็เลยชวนญาติพี่น้อง อืม
อีกสิบเอ็ดคน รวมแล้วก็สิบสองคนไปหาแอ๋มที่ย่านไซน้อย
เมื่อไปถึงก็ไปถามแต่กลับถูกอีกฝ่ายด่า
แล้วก็มีการลงไม้ลงมือกันเกิดขึ้นซึ่งฝ่ายเธอไม่ได้รุมทำร้าย
แต่ยอมรับว่าตกเป็นเครื่องมือของแอ๋มที่ส่งข้อความมาท้าทายก่อน
และหลังจากนี้จะไปฟ้องร้องกับแอ๋มฐานให้ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง
ทางฝั่งญาติของพ่อเลี้ยงฝั่งเนี้ยเขายังบอกว่า ครอบครัวของฝั่งแอ๋มนี่แหละ
ค่ะที่พาทหารเนี่ยที่เป็นแฟนของน้องแอ๋มเนี่ย
มาข่มขู่ ข่มขู่ถึงขั้นบอกว่า จะเอาให้แบบ ไม่ต้องได้ทำมาทำมาหากินเลย
ด่าคำหยาบคล้ายแบบที่เราไม่เราก็ไม่ได้รู้

รอยกมาเลยอ่า
แล้วก็พูดว่ามึงโคตรมึงมาเลยนะคะ

ที่โรงพักก่อนว่าหนูข่มขู่เขา

จะไปตบเขาอะไรอย่างนี้

ก็ทักนะคะทักมาเก่งจริงทำไมไม่ไปด่าแม่ไม่ตบแม่กู
ที่ร้านล่ะก็แม่เขาไม่ได้ขึ้นอะไรด่าหนูเป็นพี่จะคิด
ยังไงคะแล้วก็แล้วน้องก็ไม่ได้ด่าไม่ได้ขึ้นอะไรด่า
เลยน้องก็ไม่ด่าถ้าอยู่ตรงนี้ถ้าหนูหาเรื่องจริง
หนูต้องไปตบเขาที่ร้านแล้วจริงไหมแต่นี่เราก็ไม่นั่นแต่บุคคลคนนี้
เอ่ยชื่อหนูเฟสมาแชททางหนูโดยตรงแล้วก็ท้าหนูทุกวันสามวันติด
แล้วเราก็เลยไปถามแล้วก็เกิดการทะเลาะกัน
แล้วพอพักหนึ่งเขาเอาน้องเขยเป็นทหารมาบอกว่าจะเอา
ไม่ให้ขายของเลยเดี๋ยวเมื่อจะอยู่ไม่ได้
วันเดียวกันเขาบอกว่ามันบอกว่ามันจะไม่ให้ขายมึงมาทำอะไรมามันมีเรื่องอะไรกับพวก เมียน้องกู
เดี๋ยวกูจะกัดเอาให้มึงให้หมดเลยพวกนี้ตรงนี้มึงก็จะไม่ได้ขายเดี๋ยวกูจะเอาให้ลาบเป็นหน้ากอง
แล้วก็ไปโทรศัพท์ตามทหารมาด้วยสองคน เพื่อจะมาให้มาทำพังร้านที่นี่
ก็ข้อมูลจากสองฝั่งเนอะฝ่ายนี้เขาบอกว่าอย่างนี้อะ
แต่ไอ้จุดเริ่มต้นก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรมาก่อนนะนะ
แต่ฝั่งนี้เขาก็บอกว่าไม่เคยมีปัญหากันแต่ว่าฝั่งแอ๋มนี่แหละ
อยู่ดีก็โพสต์ข้อความมามาด่าเขาก่อน
เขาก็เลยต้องโพสต์ข้อความกลับไปแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
เรื่องนี้นะครับทางคดีความนะฮะทางพันธุ์ตำรวจเอกวีรยุทธ์ประสานนาม
ภูมิกับการสพไซน้อยระบุว่า ในเมื่อทั้งสองฝ่ายไม่ประสงค์จะเจรจากลายเกลี่ยกัน
ตำรวจก็ต้องทำตามขั้นตอน ก็คือ เรียกเข้ามาแจ้งข้อกล่าวหา
ซึ่งยืนยันว่าคดีนี้ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจแต่ที่ช้าก็เพราะว่าต้องทำงานอย่างรอบครอบ
หลังจากนี้ถ้ายังมีฝ่ายไหนติดใจอะไรอีกก็มาร้องเรียนกันเพิ่มเติมได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะพนักงานสอบสวนจะเรียกฝ่ายคนที่ก่อเหตุ หกถึงเจ็ด คนมารับทราบข้อกล่าวหานะคะ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นและร่วมกันทำลายทรัพย์สิน
ก็ในเมื่อไม่เจรจาตำรวจบอกว่าที่นี้ก็ต้องไปว่ากันแล้ว
เรื่องของหลักฐานคดีความในกระบวนการกันต่อไปนะครับ